เพราะว่าคนกระหน่ำด่ายับเยินเลย
รถเก๋งสีดำคันหนึ่งเขาไปจอดขวางทาง
กลับรถไปจอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งค่ะ

เขาก็บอกว่าขอความกรุณาให้เลื่อนรถหน่อย
เขาก็พูดด้วยท่าทีสุภาพมีการตะเบ๊ะตลอดนะ
แต่เจ้าของรถคันนี้ตัวก็ใหญ่
แล้วก็โวยวายไม่พอใจจะลงมาหาเรื่องอาสาคนนี้

จิตสำนึกของคุณอยู่ตรงไหน

โพสต์คลิปผ่านกลุ่มข่าวสารคนปากเกร็ดนะคะ

ผู้ชายร่างใหญ่เสื้อดำลงมาจากรถสีดำ
แล้วก็ลงมามีทีท่าเหมือนจะเข้าทำร้ายอาสาตำรวจจราจรเนี่ย
ที่เขาพยายามเจรจาบอกให้คุณช่วยเลื่อนรถ

เหตุเกิดที่ท่าน้ำปากเกร็ดเมื่อกี้เลยค่ะ
เจ้าของรถจอดในที่ห้ามจอดตรงหน้าเซเว่น
ซึ่งคลิปนี้นะคะเจ้าหน้าที่ขอให้เจ้าของรถเก๋งสีดำเลื่อนรถ
แต่เจ้าของโมโหทั้งต่อว่าและด่าทอเจ้าหน้าที่ด้วยคำหยาบคาย
แล้วทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยการผลัก
คนโพสต์คลิปก็บอกว่าทำไมทำร้ายเขาแบบนั้นแย่มาก

ชาวเน็ตพากันแสดงความเห็นกันเพียบเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็ด่าเจ้าของรถสีดำนี่แหละบอก
ดูเจ้าหน้าที่ก็แสดงกิริยาสุภาพคอยตะเบ๊ะอยู่ตลอดเลย
ส่วนคนขับตัวก็ใหญ่กว่าแล้วยังตะคอกเจ้าหน้าที่ตลอด
อีกคนนึงบอกจิตสำนึกอยู่ตรงไหนรถใหญ่เขากลับรถกันลำบาก
คนหนึ่งบอกที่จอดรถก็มีไม่เข้าไปจอด
เห็นเป็นอาสาสมัครเลยไม่กลัว
ยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่าตอนเช้ากับตอนเย็นจอดตรงนี้ตลอด
รถจะเลี้ยวก็เลี้ยวไม่ได้ทำให้รถติด
คือจุดตรงนี้เนี่ยที่เขาเป็นจุดห้ามจอดเพราะว่ารถเมย์รถใหญ่เนี่ยมันกลับรถลำบาก
แล้วทุกคนที่มาจอดจะพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า

คุณบอกว่าแป๊บเดียว๑๐คนก็๑๐แป๊บไหม
แล้วคนอื่นเขาเดือดร้อนลองเป็นตัวเองบ้างไหม

ซึ่งส่วนใหญ่ก็ชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่มีความอดทน
แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถและสุภาพด้วย
ส่วนใหญ่ก็เป็นเหตุการณ์คนที่เขาทำตามหน้าที่ถูกทำร้ายนะ
เป็นอย่างนั้นไปแล้วเนอะนะครับ